มาตามความคืบหน้าหน่อยค่ะกรณีที่ลูกสาวออกมาบอกว่าตามหาแม่มานานสองปีแล้วแม่หายไปไหนก็ไม่รู้แล้วแม่ก็มาเข้าฝันว่าหนาวจังเลยซื้อผ้าห่มให้หน่อยก็เลยคิดในใจว่าโอ้โหแม่ต้องตายแล้วแน่เลยครับแล้วอยู่ดีน้องชายก็มาสารภาพว่าเห็นพ่อเอาศพแม่ไปฝั่งเอาไว้ที่โคนต้นไม้อันนี้ที่หลังสวนชุมพร
แล้วก็ไล่ขุดเลยไล่ขุดดินหาศพแม่ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะคะซึ่งตำรวจก็คุมตัวพ่อไปอะค่ะนายสมบูรณ์สุขมนตรีอายุห้าสิบสองตำรวจสภ.อืม หลังสวนไปสอบปากคำแล้วก็ให้ไปชี้จุดว่าฝังเมียเอาไว้ตรงไหนเมียก็คือนางสาวบุปผาอำไพอายุห้าสิบแปดนะคะเนี่ยค่ะ ครับ แต่ทีนี้เมื่อสองปีก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันคือบ้านพักคนงานของ

ส่วนน้องชายก็คือนายสมหมายสุขมนตรีอายุสิบเจ็ดนะคะ ถูกต้องคือตอนนี้นายสมบูรณ์เนี่ยตัวพ่อเนี่ยยังคงยืนยันว่าไม่ได้ฆ่าเมีย ไม่ได้ฆ่าแม่ของลูกแต่เมียติดเหล้าหนักมากเมียเป็นลมในสวนปาล์มพอไปถึงเห็นว่าเมียเสียชีวิตแล้วไม่มีเงินทำซึ่งสองปีที่แล้วเขาอายุสิบห้า อืม ศพยากจนก็เลยเอาศพเมียไปฝังโดยไม่ได้บอกใคร
แต่ทางลูกสาวก็บอกว่าแล้วทำไมพ่อไม่บอกอะถามพ่อพ่อก็บอกว่าอ๋อแม่ไปอยู่บ้านญาติ
ถามน้องชายน้องชายก็ไม่พูดอะไรเลยอะค่ะ

เคยเข้าฝันหนู เข้าฝันว่าไงครับ ก็ตอนที่หนูท้องกับ
แปดเดือนแกบอกว่าหนาว อยากผม

ถุงอะเป็นลายดอกไม้ใส
เสื้อแถบ แล้วก็ผ้าถุงก็ขาดแกบอก เออ
หนาวอย่างแรกเลยแกเป็นคนติดเหล้าเนอะแกหนาวหนาวมาก
ห่มผ้าห่มเนี่ยก็ในฝันว่าเออเดี๋ยวไปซื้อให้แต่ในในใจตอนนั้น
คือแบบไม่มีแน่เลยไม่มีแน่แล้วอะแม่ เชื่อว่าแม่เป็นลมตายไม่ได้
ถูกพ่อทำ ไม่ค่ะเพราะว่าแม่แม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน อ๋อแต่เราเชื่ออย่าง
ใช่ไหมใช่ค่ะพ่อพ่อไม่ได้เป็นคนทำแน่นอน
เพราะว่าแม่เป็นคนที่ว่าติดเหล้ามาก

อืมแล้วก็ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ทั้งลูกสาวลูกชายก็ไปทำพิธีจุดทูบเพื่อ
ที่จะบอกกล่าวดวงวิญญาณแม่จะได้บอกจุด

จุดแล้วขุดจะได้เจอทีเนี้ยค่ะ
ตัวลูกชายกลับคำแล้วนะคะที่ตอนแรก

แล้วพ่อขู่ว่าห้ามบอกใครเลยไม่กล้าบอกใคร
แต่ลูกชายสุดท้ายเนี่ยยอมบอกแล้วว่าคือพ่อไม่ได้ฆ่าหรอกก็พูดเหมือน
พ่อเลยนะบอกว่าพ่อไม่ได้ฆ่าแม่

ดื่มเหล้าจนเป็นลมหมดสติแล้วตอนเอาศพไป
ฝังลูกชายก็ช่วยด้วย คือที่น้องชายเขายอมบอกพี่ล่าสุดเมื่อวานเนี้ยจนพี่
มาแจ้งความเนี่ยคือพี่เขาบอกว่า

เหมือนปกปิดความลับอะไรจนน้องเนี่ยยอมบอกแต่บอกอย่างที่คุณเขียนมาสอนบอก
แล้ววันนี้ก็มาบอกอีกอย่างหนึ่ง อืม ใช่ คือน้องชายบอกว่าคือไม่กล้าบอกความจริง
ตั้งแต่ต้นเลยก็เพราะว่าตัวน้องชายเองก็ช่วยพ่อเอาศพแม่ไปฝัง
และด้วยความเป็นเด็กก็กลัวความผิด ใช่คือเหตุการณ์เกิดขึ้น ตอนนั้นสิบห้า
ช่วงเย็นเกือบค่ำอะค่ะแม่ไปดื่มเหล้าขาวกำลังจะกลับบ้าน
อันนี้คือเมื่อสองปีที่แล้วนะ อืม ใช่ค่ะแล้วก็ล้มระหว่างทางค่ะ เดินโซซัดโซเซกลับบ้านค่ะ
คือเหมือนกับเดินไปล้มไปเลยนะคะอันนี้จำคำให้การของลูกชายนะคะ
แล้วก็ยังไม่ถึงบ้านไปล้มหมดสติข้างทางค่ะ
ช่วงค่ำลูกชายกับพ่อมาเห็นค่ะแล้วเห็นว่าแม่เสียชีวิตแล้ว
พ่อก็เลยบอกลูกชายว่ามาช่วยหน่อยลากศพแม่ไปใกล้ใกล้ต้นไม้
แล้วก็สั่งลูกชายไปหยิบจอบหยิบผ้าห่มมา
แล้วก็ขุดดินกันนะคะลึกเท่าเข่าแล้วก็เอาร่างแม่ไปฝังลงไปในดิน
คือลูกก็ช่วยพ่อด้วย ตรงเนี้ยตอนนั้นเป็นบ้านพักคนงานตัดปามนะฮะ
เขาอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกเพราะว่าลูกสาวคนโตเนี่ย
เขาแต่งงานไปอยู่ที่สุราธานีตรงจุดนี้คือที่หลังสวนที่ชุมพร
ทีนี้ค่ะ จุดที่ทั้งสองคนบอกว่าฝังศพของแม่ค่ะ
พ่อก็บอกลูกชายก็บอกว่าตรงนี้แหละก็บอกตรงกันนะคะ
ก็พยายามจะไปขุดเพื่อหาศพตอนนี้มันเป็นห้องน้ำของตลาดไปแล้ว
ไปแล้วรอบหนึ่งก็ยังไม่เจอครับเนี่ยค่ะคือตอนนั้นเนี่ย
ตัวลูกชายก็บอกว่าลูกชายก็ตกใจนะคือไม่รู้จะทำยังไง
ก็อยู่กับพ่อแล้วก็เห็นว่าแม่หมดสติแล้วก็เสียชีวิตไปจริง
ยากจนจริงก็เลยตัดสินใจฝังศพเลยไม่อยากจะเป็นภาระ
ไม่มีเงินจัดงานศพพอฝังศพแม่ตัวเองเสร็จแล้ว
ลูกชายบอกว่ากลัวค่ะไปอยู่บ้านเพื่อนอยู่บ้านเพื่อนไม่ได้เอาเสื้อผ้าอะไรไปเลยด้วย
คือไม่กล้าแม้กระทั่งกลับบ้านไปเอาเสื้อผ้าเพื่อไปอยู่บ้านเพื่อนคือกลัวมาก
ฟังซบก็คือผมก็ขอพอไปนอนบ้านเพื่อนนะครับ ไปอยู่บ้านเพื่อนก็ประมาณเกือบอาทิตย์แหละแล้วเสื้อผ้าไม่ได้เอาไปใส่ชุดเดิมไปอย่างเดียวคือไม่กล้ากลับมาก็
กลัวไปนะครับแกเดินมาเพิ่งลมเดินมาแล้วก็ลม
ภรรยาแกเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วนะแกบอกว่าแกเป็นคนขี้ลมอะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีได้ประมาณ
ก็แค่พูดนะน้องเปิดข้างสองข้างอะไรนะ
มีกิ่งไม้แห้งก็เอามาปิดนะก็แค่ไปอะไร
คนอื่นมาเห็นนะเราก็กลัวใจไม่ยั่วผีเราก็กลัวเออเหมือนแม่เราเนอะ

ทีนี้ตัวลูกสาวเองก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้กลายเป็นว่า
คนก็พูดกันว่าพ่อฆ่าแม่พ่อฆ่าแม่ ครับ
จริงแล้วไม่ใช่พ่อก็ยืนยันว่าไม่ได้ฆ่า
ลูกชายก็ยืนยันเหมือนกันว่าพ่อไม่ได้ฆ่าแม่
ลูกสาวก็เลยบอกว่าเออหยุดพูดถึงพ่อในทางที่ไม่ดีก็แล้วกัน
เรื่องคดีก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ ครับ

ถ้ายังพอตรวจสอบได้นะเพราะว่าสองปีแล้ว
แต่ว่าเบื้องต้นพ่อโดนข้อหาหนึ่งมีกัญชาไว้ในครอบครอง
เพราะว่าไปตรวจคนที่บ้านแล้วก็ไปเจอกัญชาอันนี้ถูกดำเนินคดีไปเรื่องหนึ่ง
คือตอนเกิดเหตุแล้วตัวลูกก็ไปอยู่บ้านเพื่อน
นายสมบูรณ์เองก็ไม่ได้อยู่ที่แคมป์คนงานที่เดิมนะฮะ
เขาก็ไปอยู่ที่อื่นก็เลยกลายเป็นเนี่ยเป็นห้องน้ำเป็นตลาดไปตอนนี้นะครับ
ก็ต้องรอมันในแม้ว่าจะยอมรับว่าฝังศพเมียตรงนั้นน่ะ
แต่มันก็ต้องเจอหลักฐานไงถูกต้องแล้วมาตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นณจากนี้ไปก็คือว่า
จะทำอย่างไรให้เจอศพของเมียและแม่ของครอบครัวนี้ที่หายไป
ใช่ค่ะซึ่งก็ทั้งคู่เขาก็แปลกใจนะคะเพราะว่าเขาจำได้ทั้งคู่ชี้จุดตรงกันว่าตรงนี้แหละ

คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ตลาดแห่งนี้นะฮะ
ณจุดตรงเนี้ยที่ตอนนี้เป็นห้องน้ำอะ
ไปคุยกับนายสรายุทธ์ศรีน้ำอ้อมเป็นเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ในตลาดมรกฏแห่งนี้นะครับ
อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเลยเขาบอกว่าร้านเฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ตลาดแห่งนี้มาเก้าเดือนแล้ว
และทุกเช้าเขากับเมียต้องมาเข้าห้องน้ำที่นี่ตรงนี้
เนี่ยพอรู้ข่าวว่านายสมบูรณ์ มาฝังศพเมียไว้ตรงนี้โอ้โหคิดย้อนกลับไปนะคุณเขียนมาสอน
ทุกเช้ามากับเมียนะเพราะว่าร้านเฟอร์นิเจอร์เขาอยู่ที่นี่ต้องมาเข้าห้องน้ำที่นี่นะฮะ
จะมีเสียงเปิดน้ำปิดน้ำเหมือนมีคนอาบน้ำอยู่ที่ห้องข้างของเขา ค่ะ
พอเขาเปิดประตูไปดูเฮ้ยไม่มีใคร เออ เนี่ยฮะ นี่พอคุณสรายุทธเขาเล่าถึงตรงเนี้ย อ้าว
ให้กับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราฟังนะเชื่อไหม
กำลังถ่ายภาพเนี่ย สัมภาษณ์เนี่ยถือไมค์อยู่เนี่ยอยู่ดีๆ กล้องมันดับไปเลยฮะ ดับแบบ ดับไปกระทันหันเลยอะ
ช่างภาพของเราเช็คแบตเตอรี่กล้องเช็คกล้องทุกอย่างปกติ
คือแบบโอ้โหทำเอาขนลุกกันหมดเลยอะต้องยกมือไหว้อะเพื่อขออนุญาตแล้วเริ่มถ่ายใหม่อะ
กล้องถึงกลับมา เดี๋ยวลองดูนะช่วงนั้นที่เกิดเหตุแบบเนี้ย
ที่กล้องยังบันทึกเสียงของคุณศักดิ์สิทธิ์ที่พูดถึงช่วงเวลานี้เอาไว้ได้นะครับ
ท่านผู้ชมลองดูนะฮะ ก็โอเค เป็นเรื่องเลยนะ ก็บอกว่าขุดตรงนี้เลย ขุดเลยอะ เอาละที่ลมก็เริ่มมาแล้วแหละ ได้ยินเสียงประมาณนั้นเนาะ

เพราะไม่เคยได้ยินข่าวเรื่องนี้มาก่อน
พอมารู้ข่าวเมื่อวานคิดย้อนกลับไปเชื่อว่าอาจจะเป็นวิญญาณที่มาสื่ออะไรกับเขาหรือเปล่า

ก็ เหมือนมีคนมาเข้าอีกห้องนึงอะ ครับได้ยินเสียงประมาณนั้นเนอะปิดประตูเบาๆปิดแบบสำรวม ปุ๊บเบาๆแล้วก็ เสียงเปิดน้ำทำ
แฟนผมก็ตะโกนเรียกชื่อลูกน้องที่ร้านนะนะ เรียกชื่อ ก็ไม่ขานไม่มีใครอยู่เขาก็ แฟนก็ กลับไปไปเล่าให้ผมฟังแบบนี้ประมาณนี้ครับ

ครับแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไร

อยู่ตรงนี้มาแปดเก้าเดือนก็เจอประมาณนี้ครับ

อืมแต่ว่า
แถวนี้มีชาวบ้านเคยบอกว่า

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตามสัญญาณให้

มันก็มีสัญญาณมือถืออยู่แถว
ดงดงห้องน้ำอยู่เหมือนกันนะ

ในตอนนั้นนะแต่ว่าตอนนี้มันเป็น

พอเขาย้อนคิดกลับไปเมื่อสักเวลาประมาณ
ปีกว่าสองปีที่แล้ว ก็เลยทำให้เอกใจ

ของเราก็ไปดูร่องรอยการขุดนะครับ

กับตัวอาคารก็ยังไม่เจอจริง
ได้ไปคุยกับเพื่อนสนิทของผู้ตายนะคะ

ผู้ตายชอบกินเหล้าจริงกินเหล้าขาวกินทุกวัน

เปิดเพลงเต้นกันแล้วก็แซวกัน
สุดท้ายเนี่ยมารู้อีกที

เพราะว่าผู้ตายขอตัวกลับบ้านแล้วเดินกลับคนเดียวไง

เพราะคิดว่าล้มไปแล้วก็อาจจะลุกขึ้นมา

นึงเอาใส่ท้ายรถกระบะไปส่งที่บ้าน

แล้วมันมองสุดตาเราพอดี อืมอ่าก็มี
ผู้สื่อข่าวของเราไว้นะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ผมว่าต้องให้เขาพูดความจริงว่าฝังตรงไหนกันแน่
ไม่หลังบ้านเขาก็ป้อมไปง่ายกว่าขุดง่ายกว่า
มันเป็นดินเดิมไงเพราะเมื่อวานขุดให้ดูขนาด
แต่ถ้าเป็นดินอย่างนี้มันคงไม่ง่ายครับเนี่ยถ้าเป็นดินแบบนี้มันเป็นดินง่ายครับขุดง่าย
ถ้าสมมุติว่ามีคนรับผิดชอบเรื่องความเสียหายที่มันเกิดขึ้น
ผมยินดีให้ขุด ถ้าสมมุติว่ามันมีศพจริงเราไม่คิดค่าใช้จ่าย
แต่ถ้ามันไม่มีผมต้องขอให้มีหน่วยงานออกมารับผิดชอบ
เรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับเพราะว่าเราสร้างห้องน้ำไปมูลค่าก็มีมูลค่าเหมือนกัน
ประมาณสองล้านครับห้องน้ำนี้ที่เราทำไป
ถ้าเกิดว่าขุดออกก็ต้องเสียสองล้านครับ
แต่ว่าในห้องน้ำผมว่าคิดว่าคงไม่มีแน่เพราะว่ามันมีเราขุดวางถังระบบน้ำอะไรพวกนี้ครับ
มันต้องเจอขุดทำต่อหม้อขุดเทคานอะไรพวกนี้ครับ
มันต้องมีเราต้องเห็นเพราะว่ามันต้องเราใช้แม่โคขุดเราไม่ใช่ใช้คนขุด
ครับก็อย่างที่แจ้งไปครับว่ามันไม่สามารถใช้กำลังคนขุดได้
เพราะดินมันแข็งมากมันเป็นดินที่ถมมานานแล้วแล้วก็มีการบดอัดด้วยครับ
พอเราให้เหตุผลไปเขาก็เลื่อนไปอีกจากหกเดือน
กลายไปเป็นว่าฆ่าไปแล้วประมาณปีกว่าอะไรอย่างนี้ครับ
คือผู้ต้องหายังให้การไม่ชัดเจนที่เท่าที่ตำรวจแจ้งมานะครับยังไม่ชัดเจน
มาเบื้องต้นก็ชี้ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตลาดเราต้องขอความชัดเจน
ในเรื่องของของสถานจุดต้องให้เขาชี้ให้ชัด
อีกส่วนสำคัญก็คือตลาดของเราเนี่ยแปลงนี้เนี่ยเรา เป็น
เป็นพื้นที่ที่เราถมดินมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว
ซึ่งมันไม่สามารถใช้กำลังคนขุดลงไปด้วยมือได้ภายในคืนเดียว
คิดว่าไม่มีทางที่จะขุดได้ครับ
แล้วก็ถ้าดูจากสภาพของของจำเลยนะครับ
ดูหุ่นเขารูปร่างก็ดูจะตัวเล็กมาก
แล้วก็กำลังสำหรับการยกศพคนคนหนึ่งเนี่ย
ผมว่าไม่น่าจะยกได้ไกล

ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะอยู่ในบริเวณบ้านของเขา

ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ว่าไม่ได้รับการปรับถมพื้นที่อะไรอย่างเงี้ครับ
มีความต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งเมตร
ผมว่าถ้ายกศพขึ้นบนเนินน่าจะเป็นเรื่องยากครับ